ในเรื่องของโรคโควิดสิบเก้าที่ มันก็ยังระบาดอยู่นะครับ

หลายคนพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาก็ขายของลำบากอะเนาะ

แบบนี้ต้องผันตัว พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสไปเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์กันดีกว่าผันยังไง

คนนี้คนแรกพาไปดูเพราะเธอเป็นถึงแอร์โฮสเตส เป็นนางฟ้าลงมาสู่ดิน
และตอนนี้เธอนั้นขายอะไรขายหมูและเนื้อแดดเดียว
โอ้โหไม่อายทำกินนะคะ

เธอคนนี้ชื่อว่าสะสิมนชำนาญสารเป็นชาวตำบลบ้านเลื่อมจังหวัดอุดรธานี
แหมคนอุดรธานีนี่ดีจริงเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเธอบอกว่าพอขายหมูและเนื้อแดดเดียว
ผ่านทางเฟซบุ๊คของตัวเองปรากฏว่าเพียงแค่สองอาทิตย์
สัปดาห์มีรายได้เข้ามานะฮะหมื่นห้าเลยนะจะบอกให้
ขายดีมากแล้วคุณดูบรรจุพันธุ์เขาสิ

คือแบบนี้ผมบอกเลยส่งขายได้ทั่วประเทศ

ถูกต้องน้องใบตองแล้วเป็นอาหารชั้นดีในช่วงของการเก็บตัวแบบนี้

กักตุนได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยสนใจไหม
คุณก็จะเจอกับหน้าสวยแบบนี้
สั่งได้สั่งมาเผื่อด้วย จ้ะ
ไปอีกร้านหนึ่งนะคะที่บ้านเลขที่หนึ่งสองสามทับสองหมู่สี่
ตำบลยางซ้ายอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
นี่เป็นบ้านของคุณพันธนันอ้นน้อย
คือเป็นแม่ค้าขายของอยู่ในตลาดนัดนะคะ
แล้วเธอไม่เคยทำอาหารขายมาก่อนนะ
คือขายของขายอย่างอื่นไม่ได้ขายอาหาร
แต่วันนี้แม่ค้าคนนี้จะต้องเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนตัวเองมาขายอาหารแทน
เพราะว่าช่วงนี้ของที่ขายได้ดีที่สุดก็คืออาหาร

ก๋วยเตี๋ยวห่อใบตองแบบนี้ห่อละสิบบาทเท่านั้นเอง
นี่มันก๋วยเตี๋ยวสุโขทัย
ถูกต้องก็เขาขายอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยด้วย
แล้วความคิดการขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
มาจากคุณแม่ปลีกอายุแปดสิบปี
คนข้างที่คอยให้คำแนะนำ
เป็นคนสอนก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยสุดโบราณให้กับลูกสาวด้วย
เพราะว่าคุณยายปลีกเนี่ยเคยทำก๋วยเตี๋ยวขายมาก่อน
แล้วมีสูตรเด็ดเคล็ดลับคือขายอร่อย
แต่ว่าพอแก่แล้วก็ทำไม่ไหว
ก็เลยมาสอนลูกทำ
คุณพันธนันเนี่ยก็ใช้พื้นที่เล็กหน้าบ้านของเขาแบบนี้นะคะ

แล้วก็ไปโพสต์ตามเพจต่าง

มีคนสนใจสั่งไปทานกันเยอะมาก
ลูกค้านี่ติดอกติดใจสั่งกันเพียบ
แล้วมันห่อละสิบบาท
คุณผู้ชมรีบถ่ายรูปหน้าจอไว้ก่อน

คุณพัฒนัน อ้นน้อย ค่ะ ใช่แล้ว

แล้วไปสั่งออเดอร์เธอได้เลยนะคะ

คือเธอก็ต้องเปลี่ยนจากการค้าขายอย่างอื่น
มันขายไม่ได้ในช่วงนี้มาขายอาหาร
ด้วยแบบสูตรของกินที่มันแบบมีอยู่แล้วแล้วทำอร่อยนะ
อยากกินเลยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยผมชอบมากนะ
อะผมว่าปิดท้ายกันด้วยของหวานดีกว่า
นี่เลยจากคุณครูที่เขาเป็นคุณครูที่โรงเรียนพยาวพิทยาคม
ใช้เวลาว่างนี่แหละช่วงปิดเทอมตอนนี้ก็ขยายเวลาปิดเทอมอะเนาะ
คือหารายได้เสริมจากการผันตัวมาเป็นแม่ค้าขายโดนัท

เธอเองเป็นคนชอบทานแล้วก็ทำขนมอยู่แล้ว
ก็เลยทำโดนัทซึ่งสูตรที่คิดค้นขึ้นมามันมีความพิเศษนะ
มันไม่เหมือนที่อื่นไงแล้วก็แป้งมันนุ่ม
เคี้ยวเข้าไปมันหนุบกรอบเวลาทอดมาใหม่

เธอขายผ่านทางสื่อออนไลน์และเฟซบุ๊คด้วยครับ
ปรากฏว่าแต่ละวันมีออเดอร์สั่งทำนะไม่ขาดสายนะ
คือขายได้ทั้งในและต่างจังหวัด
ก็คือจะเป็นจังหวัดใกล้เคียงนั่นแหละ

เธอทำโดนัทไม่ต่ำกว่าวันละ๑๒๐ชิ้น

เอาอีกแล้วยกมือถือขึ้นมาถ่ายรูปหน้าจอไว้เลยคุณผู้ชมฮะ
หมายเลขโทรศัพท์ผมบอกก่อน
หรือจะไปดูในเฟซบุ๊คเธอก่อนก็ได้

โดนัทครูรัตนานะคะช่วงนี้ปิดเทอมไง
จากคุณครูแล้วเด็กก็มาขายของกันเยอะเหมือนกัน
ก็เป็นการอุดหนุนช่วยกันก็แล้วกันเนาะ